ทุกผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าให้นะครับ
แถวท่าเทียบเรือแหลมบารีไฮพัทยาใต้ จะข้ามฝั่งไปเกาะล้านนะฮะ
คือเขามีอยู่หลายกลุ่มนั่นแหละนะครับทีนี้สองกลุ่มเนี่ยตะลุมบอลกัน
โดยบอกว่ามีการตัดราคากันวันนี้เราไปฟังทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ
แต่ว่าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
อะไรอยู่นี่
นี่ฮะมีคนตะโกน
บอกอย่าใช้อาวุธนี่ก็เลยนี่เอาหมัดกันแบบนี่ทั้งหมัดทั้งไป
ค่ะ คือใส่กันแบบไม่เกรงใจเสียงนกหวีดเลย ไม่รู้เสียงนกหวีดแบบ
กลุ่มนะฮะมีกลุ่มของเจ๊แอมกับกลุ่มของเจ๊เก๋นะฮะ
แถวท่าเทียบเรือแหลมบริหายพัทยาใต้นะครับ

ท่ามกลางความตกตื่นตกใจของนักท่องเที่ยวนะ
ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาตินะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นยี่สิบหกสิงหาคมนะครับ

เมื่อวานนี้ฝั่งของเจ๊เก๋นะครับ
บอกว่าเป็นเรื่องของการพูดจาไม่ดีใส่กัน
ขณะฝั่งเจ๊แอมบอกว่านี่คือเรื่องการตัดราคากัน
นี่เต็นต์สองฝั่งเนี่ยอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่เอง
ค่ะมีเต็นต์สีแดงขั้นกลางอยู่นิดเดียว
คือพวกนี้พอมีนักท่องเที่ยวจอดรถ
ใช่ไหมเขาจะเข้าไปเรียกแล้วใช่ไหมไปเชิญชวนให้ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทของเขา
เพื่อ ข้ามจากท่าเทียบเรือแหลมบรีไฮพัทยาใต้เนี่ยข้ามไปเกาะล้าน
นี่โอ้โหอยู่ดีเนี่ยยกพวกตะลุมบอลกันนะฮะเย็นยี่สิบหกสิงหาคม
ฝั่งเจ๊เก๋นะบอกอ๋อก็พูดจาไม่ดีใส่กัน ฝั่งเจ๊แอมบอกก็มันมาตัดราคากัน
โดยเจ๊แอมเนี่ยบอกว่าปกติค่าโดยสารเรือสปีดโบ๊ทข้ามไปเกาะล้านเนี่ยนะ
เขาคิดแบบไปกลับ ไปกลับเนี่ยคนหนึ่งก็สามร้อยบาท แต่ช่วงหลังเนี่ยถูกตัดราคา
เหลือสองร้อยห้าสิบนี่ฮะ พอตัดกันไปตัดกันมา อีกฝั่งหนึ่งก็ลดไปอีก
จนเหลือร้อยห้าสิบก็มี นี่นะฮะวันนี้เราเลยไปคุยกับเจ๊เก๋ก่อนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเจ๊เก๋เนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ เจ๊เก๋บอกถูกลูกน้องฝั่งเจ๊แอมทำร้ายจนบาดเจ็บเหมือนกัน
นี่เจ๊เก๋ต้องดามเฝือกที่คอเลย เจ๊เก๋บอกนี่หมอวินิจฉัยแล้วบอกเจ๊เนี่ยคลื่นสมองทำงานช้าไปเลยนะ
โดนเข้าไปเนี่ยยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับต้องดูอาการอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทีนี้ฝั่งเจ๊ แอมที่บอกว่า ถูก ฝั่งเจ๊เก๋ตัดราคานะเจ๊เก๋บอกว่าขอยืนยันว่าก่อนที่ ไปวัดของ มณฑล
เรื่องราคาเนี่ยก็ตอนนี้ราคาน้ำมันมันถูกลง เจ๊ก็ต้องเอื้อให้กับลูกค้า
ก็ขายราคาไปกลับเนี่ยสองร้อยบาท ส่วนที่เจ๊แอมบอกว่ามักโดนฝ่ายเจ๊เก๋เนี่ยมาด่าหน้าเต็นท์
เจ๊เก๋บอกขอยืนยันว่าไม่จริงไม่เคยทำ ฝั่งลูกน้องเจ๊แอมนั่นแหละชอบกลาง
มายืนโบกรถเฝ้ารถนักท่องเที่ยว เฝ้าแบบตื้อแบบเดินตามตื้อยันถึงหน้าเต็นท์คนอื่นอะ
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาจัดระเบียบให้หน่อย
คนที่เขาลงรถเขาจะมาเที่ยวจะไปเกาะล้านเนี่ย ให้เขาเลือกเองได้ไหมว่าเขาจะเข้าไปเต็นท์ไหนไปขึ้นเรือของเต็นท์ไหน ค่ะ
ฝั่งเจ๊แอมเนี่ยเจ๊เก๋บอก เดินตั้งแต่รถ เขาเดินไปเต็นท์อื่นยังเดินตาม ไป คือ มาโบกแบบนี้ไม่ได้นะฮะ คือต้องรออยู่ ที่เต็นท์ตัว เองเท่านั้นเจ๊เจ๊เก๋บอก ที่ชื่อแอม สั่งลูกน้อง ที่เป็นกระเทยแล้ว ก็ลูก น้องผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นพี่กำลังเดินออกมาจาก ท่าเรือ

เมืองก็จัดระเบียบ ซึ่งว่าให้มีเต็นท์เป็นล็อกเป็นล็อก แล้วก็ให้เปิดเป็นราคากลาง โดยที่ว่าให้ผู้ประกอบการมาตกลงกันเอง แต่มันก็ไม่สามารถตกลงกันได้ เปิดขาย สองร้อยห้าสิบ จริงไปกลับ แต่ลูกค้าไม่ไป ก็ตัดเหลือ สองร้อย
มันไม่ได้มีแค่พี่เจ้าเดียว และเรื่องที่แอมสปีดโบ๊ทให้การว่า
ลูกน้องเขาเดินมามักจะโดนทางฝ่ายเราด่าว่าแดกกระจงกระจอก
นี่เจ๊เก๋นะนี่ขนาดดามเฝือกที่คออยู่นะ
ตอนนี้คลื่นสมองช้าเจ๊เก๋บอก โอ้ยให้ข้อมูลแบบละเอียดเลย
แต่ขอใส่สักชุดหนึ่งก่อนค่ะ ท่านผู้ชมครับ
ก็ไปฟังทางฝั่งเจ๊แอมอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินก็ไปถามเจ๊แอมนะครับ
เจ๊แอมนี่อยู่ที่ท่าเรือแหลมพลีฮาย ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
เจ๊แอมบอกที่เจ๊เก๋บอกไม่จริงเลยนะ
เรื่องที่ว่าเต็นต์ของเจ๊เจ๊แอมเนี่ยโอ้โหลูกน้องเนี่ย
ไปเดินดักรอลูกค้าเดินกินที่ไปถึงเต็นต์อื่นเขา
เอ้า ก็มันก็เป็นการหาลูกค้าตามธรรมชาติของคนไทยไม่ใช่เหรอ
เจ๊แอมบอกจะให้นั่งรอลูกค้าอยู่อย่างเดียวหรือยังไง
มันต้องหาลูกค้าเจ๊เก๋เข้าใจไหมคำว่าหาลูกค้านี่เจ๊แอมบอก
แต่บางทีลูกค้าก็เลือกไม่ถูกเนอะก็เต็นท์อยู่ติดติดกันเนอะ
เรือก็เหมือนกันราคาพอกัน
แล้วเจ๊เก๋ก็บอกเอ้าคุณก็ยืนเรียกอยู่ในโซนเต็นต์ของคุณสิ
คุณเดินตามเขาจนแบบเขาเดินไปเต็นต์อื่นแล้วคุณยังเดินตามอย่างนี้มันใช่เหรอ
แต่เจ๊แอมบอกนี่มันคือธรรมชาติการหาลูกค้า จะให้นั่งรออยู่กับที่หรือยังไง
แล้วเจ๊แอมบอกว่าที่ผ่านมาเจ๊เก๋นะชอบเดินผ่านไปผ่านมาแถวเต็นท์เจ๊แล้วก็ ตะโกนด่าตลอด
แล้วก็จะมีเรื่องกันเยอะนะเวลาที่แบบมีลูกค้ามาเยอะเนี่ยจะมีเรื่องกันทันที
ที่สำคัญก็คือพอคนอื่นเขาขายราคาไปกลับสองร้อยห้าสิบบาทปกติเขาตั้ง
แล้วคนอื่นจะทำยังไงโดนกันทั่วหน้าเจ๊แอมบอกว่าอย่างนี้
ก็ด่ากันอะเดินด่าแขวะไปแขวะมาคืออะไรทำไมถึงไม่ต่างคนต่างอยู่ไม่เข้าใจ
พอเรายืนคุยกับลูกค้าอยู่ ขายเลยร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย
ลูกค้าเป็นพี่พี่ไปป่ะละร้อยห้าสิบอะมันถูกกว่ามันก็ต้องไปถูกป่ะล่ะ

ไม่หรอกเขาก็ขายแล้วใครก็อยากได้ตังค์สองร้อยห้าสิบ
เวลาเขาทะเลาะกับใครเขาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ไม่ได้เป็นเต็นต์เราเต็นต์เดียวหรอกเขาทะเลาะกันทั่วไปแหละ

นี่นะฮะอันนี้คือทางฝั่งที่เจ๊แอมเขาก็โต้กลับมาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
เขาอยากให้มีราคากลางใช่ไหม?

จะได้แบบทำธุรกิจร่วมกันได้
สุดท้ายก็เนี่ยฮะถึงเวลาไม่รู้จะไปตัดราคากันอีกหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับมีคุณแอนดานะฮะคุณแอนดานี่คือคนที่เจ๊เก๋บอกว่า

ซึ่งคุณแอนนาเนี่ยชี้แจงว่าเจ๊เก๋เนี่ยเดินผ่านไปผ่านมา

เจ๊เก๋โอ้ยนี่อันนี้แอนดาเขาอ้างนะ
เขาบอกเจ๊เก๋แกล้งลงไปชักดิ้นชักงอที่พื้น
เจ๊เก๋จะบอกลูกน้องเป็นประจำว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะ
ให้ยกมือถือมาถ่ายคลิปเตรียมไว้เลย
นี่นี่เห็นไหม แอนดาบอก ก็แค่ฟาด
คุณเข็มมาสอนถูกฟาดจะชักดิ้นชักงอขนาดนี้ไหม
เขากล่าวหาว่าทำการแสดงอย่างนี้หรอคะ?
นี่อย่างนี้เลยเห็นไหมแล้วบอกมีอะไรเนี่ย
เวลามีปัญหากระทบกระทั่งให้เตรียมถ่ายคลิปได้เลยนะ
นี่เอาเป็นว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยแอนดาเลยบอกว่า
ตัวเธอเองก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนแล้วเพื่อ
เพื่อป้องกันเดี๋ยวจะหาว่าเธอเนี่ย
ไปทำร้ายเขาแบบไหนอะไรยังไง
อ้าว มันยังไม่จบ

แล้วก็ยังต้องทำธุรกิจอยู่ใกล้กันอยู่ไง
แล้วมันจะยังไงมันไม่ควรจะลงเอยด้วยการทำร้ายร่างกายกันอะเนาะ